โอ้อุกอาจจริงที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะคุณผู้ชม
คือคนร้ายไปซุ่มยิงเลขาส่วนตัวของนายกอบตน้องกกไข่
ที่กระทุ่มแบนนะคะแล้วยิงนะนัดเดียวโป้งเข้าศีรษะเจ็บสาหัส
ว่าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายเลยเหรอเนี่ยทำแบบนี้ โอ้ น่ากลัวมาก
กลัวจริงแล้วคือต่อหน้าภรรยาแล้วก็หลานสาวดูวินาทีที่เกิดเหตุอีกครั้ง
โอ้โหทำอะไรกันไม่ถูกเลยนะตอนนี้นี่นี่เห็นไหมคะ
ผู้หญิงที่เห็นก่อนเลยนั่นคือหลานสาวนะคะ
แต่ว่าเขาจะเรียกคนเจ็บว่าพ่อนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดสักประมาณเกือบสามทุ่มของวันพุธ
ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ
คนร้ายบุกยิงนายนรงฤทธิเกรดแก้วอายุห้าสิบแปดปี
ฤทธิ์คนเจ็บเนี่ยเป็นเลขานุการส่วนตัวของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
น้องกกไข่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ
แล้วนี่กระสุนฝังในศีรษะเลยนะคะ

ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูนะคะ
เราไปคุยกับหลานสาวของคุณนรงฤทธ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนั้นคุณตาเพิ่งจะกลับมาจากงานศพ
แล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จปุ๊บเห็นไหมคะ

หลานสาวบอกว่า คุณตานำ เอกสารการประชุม ของวัน อังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเนี่ยมานั่งอ่านตอนเล่นเสร็จ เลย ได้ยินเสียงหมาเห่า
ซึ่งมีเรื่องของงบประมาณการประมูลเกือบสิบล้านบาท
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนพอหันมาดูอ้าว คุณตาเลือดไหลเต็มหน้าแล้วอะค่ะ
ก็เลยเรียกคุณยายแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะ
คือหลานสาวให้ข้อมูลน่าสนใจแบบนี้พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นนะคะ
ได้ยินเสียงหมาเห่าที่เรือนกล้วยไม้
แล้วลักษณะการเห่าของหมาเนี่ยคล้ายกับเมื่อสามวันก่อน
แปลว่าอะไรคะ มาดูที่แล้วอะดิ
มาดูลาดเราแล้ว มาดูลาดเราแล้วค่ะ
ตำรวจสพกระทุ่มแบนค่ะก็เลยลงพื้นที่นะคะ
เก็บลายนิ้วมือแฝงต่างแล้วก็ไปตรวจสอบเรื่องของวิถีกระสุนด้วย
วิถีกระสุนนี่นี่ตรงจุดนี้เลย
คนร้ายซุ่มยิงมาจากเรือนกล้วยไม้ฝั่งตรงข้ามบ้าน
ซึ่งพบรอยไหม้ที่แสลนสีดำที่คลุมโรงเรือนตรงนี้
คาดว่าจุดดำน่าจะเป็นรอยกระสุน
ยิงทะลุมาอีกทีหนึ่งเหรอ ยิงทะลุมาอีกทีหนึ่ง

พี่เบิร์ต ดูจุดซุ่มยิงสิคะ ซุ่มยิงในในสแลนสีดำ
แล้วก็มาที่บ้านจุดเกิดเหตุของคนตายเนี่ยนะคะขออภัยผู้เสียชีวิตเอ่อ
ผู้บาดเจ็บผู้บาดเจ็บขออภัยฮะ

อืม นั่นแหละค่ะ
ไปตรวจสอบเส้นทางเข้าออกบ้านของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
พบว่าซอยหน้าบ้านเนี่ยเป็นซอยตัน
ก่อนที่จะถึงบ้านคุณนรงฤทธิ์เนี่ยจะมีซอยเล็ก
ทะลุถึงด้านหลังโรงเรือนกล้วยไม้ได้
ว่าคนร้ายใช้เส้นทางนี้แหละมาก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
ก่อนเกิดเหตุไม่ถึงนาที
มีรถกระบะขับผ่านเส้นทางนี้เข้าไปที่บ้านของคุณนรงฤทธิ์นะคะ ครับ
แต่หลังเกิดเหตุไม่มีรถวิ่งออกมานะ
ไปแต่ไม่ออกเหรอ ไม่ออกมาทั้งที่บอกว่าเป็นซอยตัน
ตำรวจเองก็สันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะเดินเท้า
เดินเท้าเข้ามาจุดซุ่มยิงตรงนี้ตรงแสลนสีดำนะคะ
ทีนี้เราไปคุยกับนายกอบตหนองกกไข่คุณภูวริศรุ่งธิวากรกิจนะคะ
ตอนนี้บอกว่าอยู่ระหว่างลงพื้นที่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเรื่องนี้นะคะ
ผู้บาดเจ็บไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับการโหวต
เรื่องของงบประมาณที่จะมีการประชุมวันอังคารที่ที่ผ่านมาหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวผู้ใกล้ชิดแล้วก็คนในครอบครัว
รวมถึงเพื่อนร่วมงานมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วติดตามหาตัวคนร้ายต่อไปอุกอาจจริง
ซุ่มยิงระยะห้าสิบเมตรไปจ่อหัวคนเจ็บเลยค่ะ